หลายคนก็เลยสงสัยว่าทำไปเพราะอะไรอะ
ทำไปเพื่ออะไรทำไมลงทุนแบบตัดอนาคตตัวเองนะ

ทำไมจะต้องมาโกหกอะไรแบบเนี้ยมันจะได้อะไรขึ้นมา อืม
สิ่งที่พีชตอบตอนสารภาพเนี่ยก็ตอบแค่ว่า
ทำเล่นเพราะว่ามีตัวเลขที่มันคล้ายรางวัลที่๑
ทำเล่นพอเริ่มโกหกก็ต้องไหลไปตามน้ำ
แต่หลังจากโกหกแล้วพอคนชื่นชมแล้ว
สิ่งที่มันตามมาก็คือรายได้
ไอ้การไหลไปตามน้ำของพีชนะนะ
เงินมันก็ไหลไปด้วยไงเพราะคนก็ชื่นชม
ไปซื้อลอตเตอรี่ไปอุดหนุนคุณพีช
นับตั้งแต่เป็นข่าววันที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยนะ เป็นล้าน

กำไรเป็นล้านนะคุณผู้ชมครับ
กันยายนเรื่องคนถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้าน

กันยายนวันถัดไปเป็นหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับเลยนะคะ
แล้วก็มีชื่อของคุณพีชเจ้าของแผงเนี่ย
ขึ้นหน้าหนึ่งคนชื่นชม

ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบ เก้าสิบล้านบาท
ไว้ให้ลูกค้าที่สั่งทางไลน์แล้วก็คืนให้คนชื่นชมเยอะมาก
กันยายนสี่โมงครึ่งตอนเย็นในพีชเปิดแผงขายลอตเตอรี่
ที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัย
เปิดไปปุ๊บไปรับลอตเตอรี่มาปั๊บเนี่ยโอ้โห
คนไปซื้อกันเยอะมากถึงแม้ว่าฝนจะตก
ถึงแม้ว่ารถจะติดถึงแม้ว่าต้องต่อคิวยาว
คนก็ไปต่อแถวซื้อค่ะ
แล้วคุณพีชเขาไม่ได้ขายแยกใบ

อันนี้ตอนแรกที่ขายหลังเป็นข่าวดังนะคะ
แล้วก็มีสินแสชื่อดังสินแสเป็นหนึ่ง
ก็ไปไปมอบป้ายรวย
เซ็นชื่อให้ที่แผงขายลอตเตอรี่
ไปชื่นชมคนก็ยิ่งหลั่งไหลเข้าไป
สินแสเป็นหนึ่งบอกว่าห่วงจุ้ยดีมาก
นี่วันนี้ต้องออกมาต้องออกมาแถลงชี้แจงนะเนี่ย
สินแสเป็นหนึ่งในที่แจ้งว่ายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังบอกฮวงจุ้ยดีมาก
แต่วันนี้บอกผมก็เป็นหนึ่งในเหยื่อนี่แหละ

คุณพีชกับแฟนกับน้องลูกทีม
แผงขายลอตเตอรี่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

ทำให้ลูกน้องต้องไปรับมาใหม่
บ่ายสามเปิดขายอีกเอามาเพิ่มอีก

ตอนบ่ายเนี่ยต่อคิวกันแบบสองร้อยกว่าคิว
ต่อคิวกันยาวไปจนถึงค่ำ
ราคาขายชุดห้าใบห้าร้อยบาทนะคะ
ชุดสิบห้าใบ สองพัน บาทนะคะ

เล่าจำนวนก่อนจำนวนขายแล้วบรรยากาศคึกคักก่อน

แต่ว่านักข่าวบอกว่าณวันนั้น
เนี่ยเหมือนคุณพีชไม่ได้ให้ข้อมูลแบบ
เรื่องของจำนวนลอตเตอรี่ที่เอามาขาย
บอกแค่ว่าเลขชุดสิบห้าใบ
เลขชุด ยี่สิบ ใบขายราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ

คุณพีชขายเกินราคานะเนี่ย
อย่างสิบห้าใบ สองพันห้า

ท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะคำนวณให้เป๊ะเลยว่า

กับคำถามที่ว่าทำไมพีชขายเกินราคา
ก็ตอบว่าก็รับมาก็แพงแล้ว
รับมาใบละเก้าสิบ เก้าสิบห้าบาท

พีชบอกแบบนี้ใช่ค่ะ รับมาเก้าสิบ เก้าสิบห้าเนี่ยค่ะ พีชบอกรับมา
ทีนี้มาคำนวณกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล็อตที่เอาไปขายตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนช่วงเย็น
ต่อเนื่องจนถึงวันที่หกกันยายนทั้งวัน
มาลองดูนะคะว่าขายได้กี่ชุดได้กำไรกี่บาทนะคะ
ชุดห้าใบสองพันชุดทั้งหมดก็คือหนึ่งหมื่นใบ
ขายชุดละห้าร้อยบาทแสดงว่าตกใบละหนึ่งร้อยบาท
ถ้าต้นทุนอยู่ที่ใบละเก้าสิบบาท
ก็จะได้กำไรใบละสิบบาท
ชนะล็อตเฉพาะล็อตนี้นะ
ใช่ค่ะเฉพาะชุดห้าใบสองพันชุดนะคะ
ทีนี้ยังมีชุดสิบห้าใบห้าร้อยชุด
คิดเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ใบ ขายชุดละ สองพัน บาท
ก็ตกใบละหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท
ถ้าต้นทุนใบละ เก้าสิบห้า บาท
เท่ากับได้กำไรใบละสามสิบแปดบาท
ถ้ารวมแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ใบ
ดังนั้นถ้ารวมแล้วทั้งชุดห้าใบทั้งชุดสิบห้าใบ
ที่มีการนำไปขายตั้งแต่วันที่ห้าช่วงเย็น
ต่อเนื่องหกกันยายนตลอดทั้งวัน
กำไรประมาณ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
นี่ยังมีวันที่เจ็ดกันยายนอีกนะคะ

แต่คุณพีชเนี่ยไม่ได้ให้รายละเอียดกับนักข่าวมากนักนะคะ
แต่นักข่าวบอกว่าลองคำนวณดูแล้ว
อาจจะได้กำไรมากกว่า ห้าแสนบาท

ดังนั้นถ้ารวมตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ด
กำไรหลักล้าน

ไอ้แบบต้องไหลผมต้องไหลไปตามน้ำเนี่ย
เนี่ยก็เงินมันไหลไปที่คุณด้วยไง
วันพีชฟันกำไรไปเกือบล้าน
แล้วไอ้เงินเหล่านี้ไม่รู้จะยังไงไง
ถ้าคุณถือว่าผิดช่อโกงเนี่ยนะมันจะยังไง

ซี่มาพันห้าจากปฐุมเพื่อมาซื้อลอตเตอรี่จากพีชอะ
เพราะว่าอยากจะชื่นชมพีชอะ

เราก็เลยไปถามอาจารย์ปรเมฆให้ค่ะ

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะรองอธิบดีอัยการ
สำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆวิเคราะห์แบบนี้ค่ะ
ถ้าถามว่าอะไรเป็นแรงจูงใจ
ที่ให้พีชโกหกขนาดนี้อาจารย์มองว่า
ก็น่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์นี่แหละ
เป็นแรงจูงใจสำคัญทำให้ต้องกุเรื่องขึ้นมา
ความจริงเป็นยังไงเจ้าตัวรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
อาจารย์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วทำไมต้องปล่อยให้มันเลยเถิดโกหกต่อเนื่องขนาดนี้
หรือขึ้นหลังเสือแล้วลงยาก
พอเป็นข่าวใหญ่โตผลประโยชน์มันตามมาก็เลยไม่กล้ายอมรับหรือเปล่า อืม
โดยหลักการถ้าเขาทำแล้วหนึ่งล่ะอาจจะเพื่อชื่อเสียงตัวเอง นะ มีเครดิต

พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเดิมพันธุ์มันจะสูงมาก
เดิมพันชื่อเสียงเดิมพันชีวิตมันจะสูง
เราจึงรู้ว่าบางเรื่องบางคนไม่ถอย เพราะถอยปั๊บนั่นก็คือจมธรณีไม่มีที่ยืนในสังคม
เป็นการช่อกงประชาชนเลยนะคะเพราะว่ากุเรื่องให้ประชาชนหลงเชื่อแล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้ตัวเองจากการโกหกว่าตัวเอง
ก็เหมือนกับกรณีของนายสมพงศ์เลือดทหารที่ขับรถแท็กซี่
แล้วอ้างว่าเก็บเงินของชาวต่างชาติได้
ทำให้คนชื่นชมมอบรางวัลมากมาย
สุดท้ายพอตรวจสอบแล้วไม่ใช่เรื่องจริง ถ้าเราจำได้คดีสมพงษ์เลือดทหารก็แสดงตนเป็นคนดีโทรศัพท์ไปบอกสถานีวิทยุว่าฉันเก็บเงินของฝรั่งได้เป็นแสนเลยในที่สุดในสมัยนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านรองสนั่น
มนตรีมหาทัยท่านก็ให้รางวัลเป็นไม้บรรทัศน์ทองคำ
นะครับหลายตังค์แล้วมีเงินเข้าไปทั้งหมดสองแสนกับห้าร้อย
พอถามไปถามมาใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่ง
สอบไปสอบมาคดีนี้ปีสี่ศูนย์
ก็ปรากฏว่านายสมพงศ์เลือดทหารโกหก
ก็ถูกดำเนินคดีข้อหาช่อกงประชาชน
จนได้เงินไปสองแสนกับ
แล้วก็ไม้บรรทัศน์ทองคำที่สุดถูกลิฟต์คืนหมดเลย

ทีนี้บางคนถามว่าเอาละคดีนี้เขาไม่ได้ช่อกงประชาชน
เพื่อเป็นการโฆษณาว่าฉันเป็นคนดี
และเป็นเหตุให้ประชาชนมารุมซื้อ
แล้วซื้อลอตเตอรี่กันบอกจนแพ้แตก

เขาว่ากันว่าวันละสองแสนกว่า
นี่คือการที่โฆษณาแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สิน

โฆษณาให้ประชาชนหลงเชื่อและเข้ามาซื้อ
เข้ามาซื้อเพราะตัวเองเป็นคนดี